พี่เบิร์ตเห็นสภาพแบบนี้เจ้าของบ้าน
แปดสิบห้า เอาแล้วใครช่วยท่านออกมา
หนีไปยังไงล่ะคลานหนีตายออกมาสิ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ตอนไฟไหม้บ้านนะ
เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำไปก่อน

อำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรีเที่ยงคืนครึ่ง

ใช่ค่ะแล้วตำรวจสพระเบาะไผ่

เอารถน้ำมาใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึง

แต่ดูสิบ้านเหลือแต่เสาแล้วค่ะ

คุณยายเช้าบุญเกิด
โดนไฟคลอกโอ้โหยาย

เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาอภัยภูเบศค่ะ
จากคุณยายเช้าที่ได้รับบาดเจ็บแล้ว
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ๊ยตอนไฟไหม้นะ
หมาแม่ลูกอ่อนมันวิ่งเข้ากองเพลิง

เห็นไหมลูกหมาโดนไฟคลอกตายทั้งหมดเลยนะคะ

บอกว่าตอนนั้นคนแถวนั้นหลับกันหมดแล้ว

ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย

เปิดมาปั๊บอุ๊ยยาย
ยายเช้ากำลังคลานออกมาจากบ้านที่ไฟไหม้อะ
ทีนี้พอเพื่อนบ้านเห็นก็ต้องรีบไปช่วยยาย

คิดสภาพสิยายวัยแปดสิบห้าปี
กลางดึกแบบนี้ต้องหนีตายอะค่ะ